ช่วงนี้นะคะยังคงอยู่ในฤดูหนาวสังเกตยังไง
สังเกตตรงที่มันไม่เช้าสักทีอะค่ะ ดวงอาทิตย์ยังไม่มาสักที
และสัมผัสได้ถึงความเย็นนิดหน่อยตอนช่วงเช้าเช้า
ดิฉันไม่อยากเปิดไฟหรอกค่ะเพราะว่าค่าไฟมันแพง
เงินเดือนก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมเอาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงเนี้ย หน้าหนาวอยู่เหรอจริงเหรอเอ้ายังหน้าหนาวอยู่
ภาคเหนือยังหนาวแต่ภาคใต้ค่ะจะเห็นว่ามีเมฆมาแล้วนะคะ
ณช่วงเวลานี้ภาคใต้วันนี้มีมีความเป็นไปได้ว่า
จะฝนตกตลอดทั้งวันค่ะสภาพอากาศภาคใต้เนี่ยนะคะ
มันมาจากเรื่องของหลายปัจจัยนะคะลมทะเลก็ยังพัดเข้ามา
รวมถึงภาคเหนือเนี่ยลมฝ่ายตะวันตกยังมาเหมือนเดิม
เขามาพร้อมกับความหนาวค่ะลมฝ่ายตะวันตกเนี่ย
ทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นและอุณหภูมิจะลดลงได้ต่ำกว่านี้อีกนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็ยังคงเย็นเย็นค่ะส่วนเรื่องของฝนตรวจสอบลงไปเน้นที่ภาคใต้
โอ้โหเห็นไหมคะมีความฟ้าฟ้าเกิดขึ้นบริเวณยะลานราธิวาส
วันนี้จะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วจุดไหนที่มีฝนก็คือในทะเลนั่นเอง
และฝนจะเกิดยาวลงไปเชื่อมต่อลงไปถึงเพื่อนบ้านเลยนะคะ
พอฝนมาแบบนี้คลื่นก็มาด้วยและมาทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเลยค่ะ
จุดไหนที่มีฝนก็คือจุดที่มีสีน้ำเงินคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถึงสองเมตรค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะภาคเหนือยังคงหนาวเย็นค่ะ
แม้ว่าเส้นอากาศเย็นเขาจะถอยร่นกลับไปแต่เห็นไหมคะ
เส้นสีแดงเนี่ยมันยังคงอยู่ใกล้ในประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ระมัดระวังนะคะขับรถตอนเช้าเช้ามันจะมีหมอก
เปิดไฟตัดหมอกนิดนึงค่ะอุณหภูมิภาคเหนือจะเห็นว่า
บริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือแม่ห้องศรตรงเนี้ย ยอดดอยยอดภู
หนาวจับใจเหมือนกันนะคะเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ
ส่วนภาคอีสานอย่างที่บอกไปค่ะเอาแค่เย็นก็พอ
ภาคเหนือตอนนี้เขาบอกว่าแม้ว่าอากาศจะหนาวแยะแล้วนะคะ
แต่ว่าสัญลักษณ์ของฤดูร้อนมาแล้วอีหยังนี่ดอกงิ้วค่ะ
นี่คือดอกงิ้วตอนแรกเนี่ยเขาบานตอนนี้เริ่มร่วงแล้ว
ร่วงลงสู่พื้นนี่คือสัญลักษณ์ของการเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้ง
หลายคนบอกไปไปออกไปเก็บดอกงิ้วเอาไปตากแห้ง
แล้วเอามาขายเพราะหลายคนต้องการจะเอาไปทำเป็นเครื่องปรุง
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอุ้ยว่าวจังสิเป็นตาแซ่บ
เห็นไหมคะนั่งแกะกันแบบนี้แล้วเอาไปตากแดด
กิโลกรัมละตั้งสี่ร้อยบาทเนี่ยราคาดีมากเอาจากภาคเหนือค่ะ
ไปดูความสมบูรณ์ทางธรรมชาติในภาคใต้ ช่วงนี้วาฬบรูด้า
พี่เขาไม่แผ่วเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยหลายปีก่อน
มาทีละตัวสองตัวหลังจากโควิดไม่มีคนไป
แหมได้ใจใหญ่ออกมาเป็นฝูงเลยค่ะมากันหกตัว
ออกมาแสดงศักยภาพให้คนได้ดูได้ชมกัน
ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเจ้าหน้าที่บอกว่าปีนี้มาเยอะนะ
และมาเร็วด้วยปกติมากุมภาพันธ์แต่พี่วาเนี่ย
มาตั้งแต่มกราแสดงว่า ท้องทะเลมีความสมบูรณ์
ค่ะ สภาพทางทะเลเพอร์เฟคแต่สภาพการเงินของดิฉัน
ไม่ค่อยเพอร์เฟคเลยนะคะ

เงินก็ต้องเอามาจ่ายค่าไฟเนี่ยเร็วค่ะ
ถ้าไม่มีเงินต้องหาที่พึ่งทางไลน์ค่ะ